เรามาเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
แล้วก็คราวนี้เป็นอุบัติเหตุใหญ่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเองนะครับ
เป็นรถกระบะเฉียวชนกับรถทัวร์สายกรุงเทพพนมไพร
ที่รถทัวร์จะเสียหลักชนต่อหม้อ
จนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะครับ

เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบห้า รายนะครับ
สภาพที่เกิดเหตุรถทัวร์ปรับอากาศชั้นหนึ่ง
ของบริษัทสหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์จำกัดกรุงเทพมนครพนมไพร
ถูกรถกระบะเฉียวชนเสียหลักพุ่งชนต่อหม้อ
บนถนนมอเตอร์เวย์ช่วงทางโค้ง
หน้าสวนเท้าสุระนารีถนนมิตรภาพกมแปดสิบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบห้าทุ่มเมื่อคืนนี้
ซึ่งทำให้พนักงานบริการประจำรถเสียชีวิตคาที่นะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งหญิงและชายรวมทั้งคนขับรถทัวร์
รวม ยี่สิบห้า คน มี สี่ คนที่มีอาการสาหัส
ถูกนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับ
จากการสอบถามผู้โดยสารที่นั่งมาบนรถทัวร์
เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่มาถึงที่เกิดเหตุ

ได้ยินเสียงคล้ายมีรถเฉียวชนกันด้านซ้ายของรถทัวร์นี่แหละฮะ
จากนั้นรถทัวร์ก็เสียหลัก
ไปชนแบรีเออร์ด้านข้างก่อนจะพุ่งชนเข้ากับต่อหม้อขนาดใหญ่ครับ
ทำให้พนักงานบริการที่นั่งเบาะด้านหน้าคู่กับคนขับ

แล้วก็ภายในรถที่มีผู้โดยสารมาเต็มคัน
ก็มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบห้า คน
อย่างที่บอกสาหัสสี่ที่เหลือก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยนะคะ
คุณผู้ชมตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้านาที
อีกที่หนึ่งค่ะก็เกิดขึ้นเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาเวลาหกโมงเช้า
ใช่ครับที่สุพรรณบุรีนะครับ
เกิดเหตุรถไฟสายสุพรรณบุรีกรุงเทพขบวนที่สาม
ชนเข้าทางด้านซ้ายรถตู้กระเด็นขึ้นไปอยู่บนเกาะกลางถนนแล้วครับ
ทำให้นักท่องเที่ยว สิบห้า คนที่นั่งโดยสารมาด้วยถูกแรงกระแทก
ได้รับบาดเจ็บฟกช้ำดำเขียวไปตามๆกันนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าคนขับรถตู้พาผู้โดยสาร สิบห้า คนจากจังหวัดราชบุรี
เพื่อไปท่องเที่ยวที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ฝ่าสายฝนมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นถนนตัดทางรถไฟ
ขณะที่รถไฟกำลังวิ่งผ่านได้เบรกรถนะครับ
แต่เบรกไม่อยู่เพราะว่าฝนตกถนนลื่น
ทำให้ถูกขบวนรถไฟมุ่งหน้าสถานีหัวลำโพงชนเข้าอย่างจัง
แต่นับว่าโชคดีนะคุณ รถไฟชน แต่ว่าไม่มีผู้เสียชีวิตกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ค่ะ